ค่าตัวมันแพงกว่าค่าตัวผมหลายสิบเท่าเลยนะครับ

เจ้าตัวนี้ราคาสูงถึงห้าแสนบาทเลยทีเดียว
และเจ้าของก็คือพี่แอมนักเลงไก่ชน
หรือใครต่อใครเรียกว่าเจ๊ใหญ่แห่งวงการไก่ชนนั่นเอง
อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ไก่เหลืองหางขาวพระนเรสวน
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

แต่ว่าก็บางคนก็บอกว่าเจ้าแม่แห่งวงการไก่ค่ะ

เราทำเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะไก่เหลืองหางขาวบางพลีค่ะ
พี่แอมคร่ำวอร์ดในวงการไก่ชน

เสริมมงคลจนถูกอกถูกใจนักธุรกิจ
พ่อค้าวานิชเซเลปเมืองไทยหลายท่านที่ซื้อไก่ไปเสริมบารมีของตนเอง
โดยได้แรงใจแรงสนับสนุนจากคุณฤทธิ์ลือชาที่ช่วยผลักดันและช่วยสนับสนุน
จากไม่มีราคาจนโด่งดังมีราคาสูงหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม
รู้สึกว่าวงการไก่เสริมบารมีไก่สวยงามเนี่ยโอ้โหมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะเลย
ครับวันนี้ให้พี่แอมเล่าให้ฟังกันสักหน่อยเนาะ
น้องตัวนี้เขาชื่อว่าอะไรคะพี่แอมพันธุ์อะไรคะ
จะเป็นไก่สายพันธุ์เหลืองหางขาวพระนเรสวนนะคะ
ชื่อของเขาเนี่ยชื่อว่าเพชรพระอุมาค่ะ
พระอุมาใช่ค่ะลักษณะเด่นตัวนี้ทำไมถึงมีราคาตั้งห้าแสนเขาสวยงามตรงไหนครับพี่
เป็นไก่ตามตำราห้าพระองค์นะคะ
เป็นไก่ให้คุณที่คนทั่วไปจะรู้จักกันนะคะ

ไก่จะมีมาร์คจุดสำคัญอยู่ที่ห้าจุดนะคะ

จะอยู่ที่กระหม่อมที่จะมีห่อมกระห้าพระองค์
ตรงหัวมันตรงนี้มัน
จุดที่สองเนี่ยจะเห็นที่ห่อมกระที่ดุมปีกสองข้างนี้
มีสีขาว สีใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ
จุดที่สี่กับห้าจะอยู่ที่ข้อขาเนี่ยค่ะสองข้าง

ส่วนหางเนี่ยจำเป็นจะต้องหางขาวอยู่แล้ว

เขาจะมีหางขาวที่ปอดคือจะไม่มีสีอื่นปนเลย
ตำราอันนี้มันมาจากยุคโบราณเลย

ของคนไทยนี่แหละแล้วจุดสำคัญพิเศษเลย
ตัวนี้จะเป็นไก่ที่มีตาสวยเป็นตาปลาหมอตาย
วงดวงตาตรงนี้จะมีสีขาววงล้อมรอบอยู่

ความเชื่อในเรื่องของตำนานเป็นไก่ที่ให้คุณแล้วก็ให้โชคอะค่ะ
บุญบารมีสำหรับคนที่ดวงตกอยู่
จะช่วยในเรื่องของการปรับดวงด้วย

เลี้ยงไก่ชนเนี่ยเพื่อเสริมบารมีจนโด่งดัง
ก่อนมาเลี้ยงไก่ชนนี้พี่แอมทำอะไรมาก่อนครับ
พี่แอมก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไปนะคะ
รายได้มันก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ

แอมก็เลยต้องออกจากงานมาเลี้ยงลูก
เราสองคนกับแฟนเนี่ยทำงานรายได้มันไม่พอ
คือเราก็เป็นแม่บ้านส่วนคุณพ่อบ้านเนี่ย

ออกมาสู้ชีวิตอยู่ประมาณห้าปี
ก็เห็นช่องทางคือเราเลี้ยงไก่

ที่บ้านเลี้ยงอยู่แล้วค่ะโดยโดยหลัก
บอกว่าเคยคุยกับไก่คุยกับไก่รู้เรื่องด้วยเหรอครับ
ช่วงที่เราชีวิตมันลำบากค่ะ
ปากเราไปคุยกับคนอื่นก็ไม่รู้จะคุยกับใครอะค่ะ
ก็นั่งกอดไก่เคยร้องไห้กับไก่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ

ก็สัญญาเลยตั้งมั่นสัจจาวาจาว่า
ไก่ตัวไหนที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ

ก็คุยกันประมาณสักสามสี่อาทิตย์ได้

มีคนเริ่มมาซื้อไก่ชุดแรกเลยเนี่ย
สิบคู่เขาให้เงินเรามาที่สี่หมื่นบาทก่อน

ถือว่าน้องไก่ชุดนั้นนี่พลิกชีวิตพี่แอมเหมือนกันนะครับ
ทำให้พี่แอมนี่กลายเป็นเจ๊ใหญ่แห่งวงการไก่ชนเลย
คือเจ้าหงทองประวัติเขาเป็นไงมาไงครับพี่?
เราเคยชอบตัวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว

ใช่เป็นไก่ของภูโจเชียงรายนะคะ
คุณครูโจเนี่ยเราโทรไปบอกครูว่า
ครูคะวันไหนที่ครูไม่อยากเลี้ยงไก่ตัวนี้

เพราะเราเราอยากได้ไก่ตัวนี้มาก
เสร็จแล้ววันที่เราโทรไปติดต่อกับครูเนี่ย

ไม่มีหางมามีแต่มาแค่นี้ค่ะ
ชุดนี้ไม่มีเลย แต่ก้นมัน แล้วทำไมพี่แอมถึงอยากได้ไก่ตัวนี้คะ พี่แอมได้ฝันถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหา
ราชนะคะ พระองค์ได้ตรัสว่าเราเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้วงการไก่เหลืองหางขาวเนี่ยโด่งดัง
แล้วเราก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไก่ตัวไหนที่จะทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังตัวนั้นเนี่ย
เราจะไม่ขายเราตั้งมั่นและสัจจะวาจาต่อพระองค์เลยว่า
หากชีวิตเราดีขึ้นจากความลำบากที่เรามีอยู่
จนสามารถให้เราร่ำรวยและมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย
เราจะไม่ขายไก่ตัวนั้นเด็ดขาด
เสร็จแล้วครูโจก็โทรมาหาเรา
ก่อนว่าครูเนี่ยจะเลิกเลี้ยงไก่
เราก็บอกโอเคถ้าครูจะเลิกเลี้ยงไก่ถ้าเป็นหงเนี่ย

มาอีกประมาณหลายวันครูก็โทรกลับมาว่าครูจะขายแหละ

หมายถึงขายทั้งหมดให้กับพี่แอม

พอครูเลิกแล้วเราก็ตัดสินใจก็คุยกันกับแฟนว่าโอเค
งั้นเราจะซื้อเจ้าหงทองเข้ามาชุดนี้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
มาวันนั้นก็หลายตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นชุดที่พลิกชีวิตเลย
ทำให้หลังจากที่หงทองมาอยู่ในบ้านเนี่ย
ก็ได้มาสร้างชื่อเสียงให้เราเลย

มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแล้วก็ต่างประเทศด้วยมาขอซื้อครับ
ทองที่มาพอเลี้ยงมาเรื่อยหางเขาก็เริ่มยาวออกยาวออกยาวออก
หางของหงทองชุดแรกที่ยาวออกมาคือเก้าสิบแปดเซน

ไม่เคยเห็นเลยค่ะไก่ที่จะหางยาวแบบนี้นะคะ
ก็จนถึงขนาดมีนักธุรกิจใหญ่ชื่อเฮียฮงอะนะคะ
ได้มาติดต่อขอซื้อในราคา ยี่สิบ ล้านบาท
ใช่ค่ะมาซื้อหงทองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะขายไหมคะยี่สิบล้าน
เราตั้งมั่นและสัจจะวาจาต่อพระองค์ท่านแล้วค่ะ
เราไม่สามารถที่จะผิดสัจจะวาจาได้ค่ะ
พอพูดขนาดนี้แล้วเอาจริงนะ
อยากเห็นอยากเห็นหงทองอะ ขอเชิญหงทอง
มาเลยครับจะบ้าแล้ววันนี้ผมทองไม่ได้มาครับครับผม
หงทองเขาบอกว่าเขาเจ็บเหรอเขาผัดขนยังไง
ขนอยู่ค่ะขนที่ยังไม่เต็มเนี่ยก็จะถ่ายไม่ได้
แต่เรามีขนของเขาที่มันผ่านออกมาเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันยาวขนาดไหน
ขอชมหน่อยครับนี่คือขนของหงทองค่ะ
งทองยาวมากค่ะคุณผู้ชม
ว่าขนนี่ก็มีราคานะครับยังไงครับ
มีเจ้าหน้าที่ที่แอมจำชื่อไม่ได้ก็มาขอซื้อสามแสนบาท

ยังไงครับเวลาออกไปโชว์ตัวเนี่ยอ่าฮะ
ป้องนวัดก็คือชิดซ้ายไปเลย ต้องยอมนะ

ห้าชั่วโมงเนี่ยไม่มีเหนื่อยเลยก็เวลาคนถ่ายรูปปุ๊บเขาก็จะมีเชิดหน้าให้หางมันลากพื้นอะไรอย่างเงี้ย งานด้วย
ตอนนี้ค่ะรายได้เป็นยังไงคะรายได้ประมาณเท่าไหร่คะเห็นว่ามีไข่ไก่ด้วย
ไข่ไก่เนี่ยของลูกหงทองเองเนี่ยนะคะจำหน่ายอยู่ใบละหนึ่งหมื่นบาท
ใบละหมื่น เขาซื้อไข่ไปฟักเองเหรอคะ?
ไม่ค่ะกรณีลูกค้าเนี่ยที่ซื้อไข่จากเรา
ลูกค้าจ่ายเงินแล้วรอเราจะฟักให้สามเดือนค่อยรับไก่ จองดีกว่าหลักหมื่นยังไหว
จองดีกว่าหลักหมื่นยังไหวแต่ถามว่าราคาที่เราขายได้
ในแต่ละอาทิตย์หนึ่งแสนบาทขั้นต่ำ เดือนหนึ่งก็หลายแสนอยู่นะครับ ผม หลายแสนอยู่นะคะ
มาติดตามเรื่องราวของเจ๊แอมนักเลงไก่ชนกับอาณา
แห่งวงการไก่ชนคนนี้กันครับ
ทุกคนมาถึงที่นี่แล้วเนี่ย
พลาดไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องพาเดินชมนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไก่เหลืองหางขาวนะคะ

ตัวนี้จะเป็นลูกของเจ้าหงทองนะคะ
ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าฟ้าประธานนะ
นะคะฟ้าประธานนะคะตอนนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ
ตัวนี้คือมีเจ้าของแล้วล่ะนะคะ ก็ผ่อนจ่ายอยู่
ตอนนี้ยังเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มเพราะว่า
ตราบใดที่ยังจ่ายเงินไม่ครบก็ยังเป็นสิทธิ์ของเจ๊อยู่นะคะ

จะเห็นว่าไก่ที่นี่เนี่ยถ้าถ้าเดินเข้ามาแล้ว

ชอบเงินขายได้ขายเลยไม่ไม่รีรอนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไก่ของที่นี่เนี่ย
เริ่มขายตั้งแต่เริ่มเป็นไข่แล้วอะค่ะนะคะ
เราขายไข่อยู่ใบละหนึ่งหมื่นบาท

ตัวนี้เป็นตำนานของเรื่อง
เคยมีคนเสนอซื้อมาที่ สามแสน บาท

เป็นไก่ที่ให้คุณเรามาตั้งแต่เริ่มต้น
พลิกชีวิตจากเดิมที่ที่เราอะ ไม่มีจะกินเลยว่าง่ายๆนะคะ
ทำให้เรามีวันนี้ได้ รักมาก
เราคิดว่าเขาคือส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะ
เขามาช่วยทำให้ชีวิตเราลืมตาอ้าปากได้
สำหรับที่นี่นะคะที่เราทำหลักๆเลยเนี่ย
เราจะเพาะพันเหลืองขาวเป็นอันดับแรกก่อน
สีหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากจากตำนานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ก็คือจะเป็นไก่สีเทาทอง
เอามารู้จักไก่สีเทาทองนะคะ
ชื่อพี่กุลแก้ว
เป็นที่ทราบกันสำหรับเทาทองเองเนี่ยนะคะ
จะเป็นไก่ที่พระเจ้าตากศิลปมหาราชนะคะ
พระองค์ทรงโปรดปรานมากที่สุดนะคะ
ลักษณะโดยทั่วๆไปก็จะเป็นหงอนหินทั่วไปนะคะ
แล้วก็ไก่สีเทาทองที่ดีเนี่ยต้องไม่มีหย่อมกระห้าพระองค์ไม่มีมาร์กนะคะ
จะเป็นสีเทาอ่อนๆสวยๆนะคะ
ข้างหลังก็จะเป็นพื้นสีสีเหมือนไก่เหลืองหางขาวนะคะ
เทาทองมีสามตัว จริงๆแล้วไก่มันทำยากสำหรับสีเทาทองอะนะ
เนื่องจากเรามีความถนัดที่จะทำเหลืองหางขาวมากกว่า
การผสมออกมาให้เป็นสีเทาทองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ
ไม่ได้ขายเทาทองทำเพื่อเพื่อเราจะอนุรักษ์สีเอาไว้นะคะสำหรับเทาทองเอง
มันมีตัวหนึ่งซึ่งแอม ยกให้คุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมไป
เพราะว่าเห็นว่าคุณเอ๋แกมีความชื่นชอบไก่ที่มีตำนานของพระเจ้าตากสินมหาราชเหมือนกัน
นะคะ ก็ได้ให้มอบไก่สีเทาทองให้
บอกเลยว่าถือเป็นความลับที่ไม่ลับจริงครับ
เพราะทราบมาว่าวันที่นำเจ้าไก่เท่าทองเข้าบ้านนั้นคุณเอ๋ต้องใช้เลิกมงคลเวลาเก้าโมงเก้านาที
ถึงเข้าบ้านได้เลยล่ะครับ
เลยล่ะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าพี่แอมขยายกิจการการเลี้ยงไก่
เพื่อเสริมบารมีแบบนี้ถึงสิบห้าฟาร์มเลยล่ะครับโดยนำลูกไก่ส่งต่อให้ญาติพี่น้องเลี้ยง
เพื่อสร้างรายได้เสริมอีกทางบางคนจองตั้งแต่ยังไม่ผสมพันธุ์เลยด้วยซ้ำล่ะครับ
เอาเป็นว่าตลาดยังดีได้อีกไกลเลยทีเดียวเชียว ตลาดที่ดีที่สุดคือตลาดที่อยู่ในประเทศไทย
เพราะหนึ่งเนื่องจากว่าเราเนี่ยกำลังซื้อเนี่ยไม่ได้ไม่ได้น้อยนะคะ บางคนอาจจะไปหลงว่าขายให้ต่างประเทศจะได้เงินเยอะกว่า
แต่โอกาสที่คุณจะส่งออกมันช้ากว่า การขายให้คนไทยคุยกันเองภาษาเดียวกันเราคุยกันรู้เรื่องนะคะ
แล้วขายได้ดีกว่าด้วยพี่พี่แอมคิดว่าตลาดของเมืองไทยอะพี่แอมว่าพี่แอมก็คือครองตลาดในเมืองไทยอะค่ะ
การที่เราจะขายได้เนี่ยให้ใจกับคนซื้อเนี่ย พี่แอมมั่นใจว่าทุกคนที่ซื้อพี่แอมทุกวันนี้ซื้อเพราะว่าหนึ่งเลยคุยกับเราแล้วคิดว่าเรามีมีให้ให้ใจเขาก่อน
ทุกวันนี้พี่แอมนั่งผู้บริหารครับส่วนคนเลี้ยงประคบประงมนั้นก็คือพี่ก๊อฟสามีของพี่แอมนั่นเองล่ะครับ
คือพ่อบ้านค่ะเป็นสามีนะคะเป็นคนเลี้ยงไก่เนี่ยเราไม่ต้องไปจ้างใครค่ะคนในบ้านดีที่สุดไก่มันขนกลับอะค่ะมันไม่ค่อยได้อาบน้ำก็เลยต้องอาบน้ำไก่นี่คือการแต่งหางไก่
เขาดูแลไก่เหมือนลูกเลยล่ะครับทั้งอาบน้ำไดขนและดัดขนให้สวยงามด้วยเล็บกรีดลงไปแบบนี้ขนจะได้ตรงนั่นเองล่ะครับ
คนที่ซื้อไก่ที่นี่นะคะไม่ใช่คนที่เลี้ยงไก่เพื่อชน เป็นคนที่เข้ามาซื้อไก่เพราะหนึ่งมีศรัทธาความเชื่อต่อองค์สมเด็จพระนเรศวรเป็นที่ตั้ง เสร็จแล้วพอนำไก่ไปเลี้ยงแล้วเนี่ยไก่ก็ให้คุณเขานะคะ จากบางคนเนี่ยลุ่มๆดอนๆประกอบธุรกิจอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ แต่พอ เอาไก่เหลือง

เนี่ยไปเลี้ยงแล้วเนี่ยชีวิตการเป็นอยู่ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แล้วก็ธุรกิจที่เคยประกอบแล้วประส
ปัญหาก็คือไม่มีดีขึ้นมากๆเราเราเราการเลี้ยงไก่พวกนี้มันอยู่ที่ความศรัทธาและก็ความเชื่อก่อน
สุดยอดครับครับแต่เรียกว่าเรื่องของไก่เสริมบารมีนี้นะครับถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าลูกค้าของพี่แอมครับเป็นนักธุรกิจที่สามารถพลิกชีวิตจากน้องไก่นี่แหละครับ
วันนี้ครับพิสูจน์กันไปเลยเราจะวีดีโอคอลคุยกับพี่เขาเลยครับว่าซื้อไก่ไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเขายังไงบ้าง

อยากทราบเรื่องของธุรกิจครับไม่ทราบว่าพี่นรงนี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ
ตัวผมเองเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างครับ รับเหมาก่อสร้าง

ทำไมพี่นรงถึงคิดว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยจะช่วยพลิกชีวิตหรือแก้ปัญหาให้พี่ได้อะค่ะ
เงินทองมันมันไม่พอใช้ให้ลูกน้องแต่ละเดือนแบบนี้ครับ
ก็เลยไปบนบานศาลกล่าวกลับเข้ามานอนปุ๊บ
ก็เลยเกิด Google เห็นว่าท่านน่ะเลี้ยงสัตว์

ชนิดหนึ่งคือเป็นไก่เหลืองหางขาว
ตั้งอธิษฐานกับท่านยกมือไหว้ท่านถ้าวันหนึ่งลูกมีความสำเร็จหรือว่า

ลอง search ดู search ดู search ดูนะครับ

ซื้อจากพี่แอมมาราคาเท่าไหร่ครับ

แล้วผมก็กลับไปซื้อมาคู่หนึ่ง